วีรกรรมของเอค่ะ นางสาวเอเธอผู้ซึ่งมีสตอรี่ที่ยืดยาว
แล้วมันกลายเป็นมหากราบไปแล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ลองดูนะคะ
ไปดูกันหน่อยก็แล้วกันว่านี่คือรูปร่างหน้าตาของเธอค่ะ
โอ้ยเห็นไหมคะคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวมันจะมีภาพ
ภาพของบ้านบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านที่บอกเหลือแต่เสา
ไปบอกเขาไหมก็บอกว่าอุ้ยบอกว่าลื้อไปเถอะเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้สร้างบ้าน
เป็นบ้านของเลขที่สองศูนย์หกของครอบครัวที่ชื่อว่าครอบครัวเหาะสูงเนิน

เหลือแต่เสาปูนตั้งไว้แบบนี้ทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้

คุณแม่ท่านหนึ่งบอกแบบนี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง
เหมือนกับจะมาคบหากับลูกชายก็เรียกซะว่าเป็นลูกสะพ้ายก็แล้วกัน
แม่บอกแบบนี้เออไอ้ลูกสะพ้ายเนี่ยมาบอกว่ารื้อบ้านหลังเก่า
เดี๋ยวจะสร้างบ้านใหม่ให้สรุปนี้หายไป
ลูกชายเนี่ยชื่อนายเกียรติศักดิ์เหาะสูงเนินอายุ ยี่สิบสาม
นายเกียรติศักดิ์เล่าแบบนี้ผมเนี่ยเคยเป็นทหารเกณฑ์นะ

เดือนก่อนผมไปรู้จักกับนางสาวเอ
นางสาวเอนามสมมุตินะเขาบอกไปรู้จักกันทางไหน
ผ่านทางเฟซบุ๊กก็ตกลงมีใจอะปันใจคบหากัน
ผู้หญิงเนี่ยเอบอกผมว่าเอกำลังเรียนพยาบาล
แล้วแม่ของเอเนี่ยอยู่กับพ่อเลี้ยงนะ
อยู่ที่เกาหลีใต้แล้วสามีของแม่เนี่ย
อุ้ยร่ำรวยมากเป็นเจ้าของไร่สตรอเบอรี่
ต่อมาเขาบอกว่าตัวเขาเองก็ปลดประจำการ
แล้วกลับมาอยู่ที่บ้านอยู่ดีเฮ้ย
แค่เพิ่งคุยกันไม่นานไม่กี่เดือน
เอหอบเสื้อผ้ามาเลยมาอยู่ด้วยที่บ้าน

แล้วที่สำคัญเอไม่รังเกียจที่บ้านของเขาเนี่ย

แล้วเอบอกแบบนี้ด้วยรักพี่แล้วไม่รังเกียจหรอก
เอบอกอีกต่างหากว่าเดี๋ยวหนูจะให้แม่น่ะส่งเงินมานะ
สร้างบ้านใหม่ให้จากกระต๊อบหลังเล็ก
เอาเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นไปเลย

ราคาสักหนึ่งล้านห้าแสนหรือสองล้านไปเลยดีกว่า
รื้อบ้านหลังเก่าออกให้หมดก่อนนะพี่
พี่ต้องบอกพ่อกับแม่นะให้รื้อบ้าน
หลังจากนั้น พ่อกับแม่ของคุณเกียรติศักดิ์เนี่ย
ก็รื้อบ้านแล้วก็ให้คนมาประเมินราคา
ไปดูเรื่องวัสดุก่อสร้างได้เงินมาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท

เอไม่ใช่แค่นั้นนะเอไปชวนคนในหมู่บ้าน
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะชวนไปทำงานเกาหลี
แต่มีเงินคนแต่ละคนน่าได้เงินเดือนอย่างต่ำหกหมื่นบาท

พ่อเลี้ยงอยู่ที่เกาหลีทำงานเป็นตม.

เดี๋ยวลองฟังเสียงของทางด้านของทหารเกณฑ์รายนี้ก่อนค่ะ
เขาบอกเขาจะเป็นคนก่อให้สร้างให้
เขาเป็นคนสั่งทุบสั่งอะไรทุกอย่าง

แม่เขาได้ผัวอยู่ต่างประเทศ

อืม แล้วตอนนี้ได้ได้ได้ติดติดต่อเขาเขาได้ไหม

เขาก็ปิดเบอร์เขาก็ลบทิ้ง

แม่ของนายกิติศักดิ์ในทหารเกณฑ์รายนี้ชื่อนางเกษร
แม่บอกโอ้โหอยู่ดีมาถูกหลอกให้รื้อบ้าน

มีผู้เสียหายหลายพื้นที่เขาบอกว่า
คนตกเป็นเหยื่อของนางเสาเอ
หลายคนไปแจ้งความแล้วที่สภ.ลำปลายมาศนะคะ

จ่ายเงินให้นางเสาเอไปแปดพัน

เพราะไปติดอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิอืม

ไปเจอคนที่ถูกหลอกเหมือนกันหก

แล้วพยายามติดต่อนางสาวเอติดต่อไม่ได้

มีผู้เสียหายอย่างต่ำแล้วนะคะ

มูลค่าความเสียหายน่าจะประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนถึงหนึ่งหรือสองล้านบาท
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ตำบลหนองกง

ที่บุรีรำเป็นบ้านของนางสาวเอค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าไม่เห็นเอมาหลายปีแล้วนะ

แม่ของเอทำงานเป็นแม่บ้านที่กรุงเทพ
ไม่ได้มีนะมีสามีเป็นชาวเกาหลีอะไรอย่างที่เอบอก

เขาก็ยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพอยู่เลย

สงสัยไร่นะไม่มีหรอกมีแต่สตอเบอรี่

เพราะว่ามีคนเสียหายหลายร้อยคนเลย